มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ที่ทุกวันนี้ยังคงติดตามคนในบ้าน

ดูเหมือนว่าวิญญาณเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยด้วยซ้ำไป

วันนี้ขอต้อนรับคุณอุ๋มอิ๋มอีกสักครั้งหนึ่ง

อุ๋มอิ๋มเธอทำให้โทรศัพท์ฉันพังพินาศ
คนโทรศัพท์มาจนฉันต้องปิดมือถือ

นี่เป็นครั้งแรกผมไม่เคยเห็นอะลักษณะอย่างเงี้ย
กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อที่จะผ่านถึงญาติของเขา นะครับ
เมื่อกี้ที่ได้ฟังมา เป็นยังไงบ้าง

ก็ต้องบอกว่าหนูรู้สึกว่าพี่ทั้งสามคนเนี่ย
รู้สึกถึงพี่หมีอยู่แล้ว หรือเรียกได้ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
ซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็นไปได้ เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวอย่างแรกแล้ว
แล้วก็มีความผูกพันนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณแม่เนี่ย
จะเรียกหรือว่าพูดถึงกล่าวถึงเรียกแทบทุกวันเลยค่ะ
ท่านก็เลยไม่ไปไหน อ๋อแม่ วันพระแม่จะจุดธูปเลย ต้องถามคุณอุ๋มอิ๋มณวันนี้คุณหมียังอยู่ไหม
ยังอยู่แน่นอนค่ะ ยังไม่ไปไหนค่ะ ยังไม่ไปไหนเหรอ
วันนี้เข้ามาไหม มาค่ะ เขาอยู่ไหนอุ๋มอิ่ม
เขาตามหลังคุณแม่ตลอดเลยค่ะ อย่างที่พี่จักรบุ๋มเมื่อกี้ตอนที่พูดได้ยินว่า
พี่บุ๋มบอกว่า พี่หมีจะชอบมาประคองชอบอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ทำกับแม่แบบนั้นเหมือนกันค่ะถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในอีกภพนึง
แต่ในเวลาที่คุณแม่เหมือนจะเซล้มอย่างนี้ค่ะเขาก็จะมาประคองไว้
คือบอกได้เลยว่าต่อให้คุณแม่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องรู้สึก
แม้กระทั่งเวลาที่แม่นอนแล้วร้องไห้นึกถึงเขา เขาก็จะมาอยู่
แล้วก็ลูบแม่เบาๆแล้วแม่ถึงจะหลับจริงไหมคะแม่

ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากให้คุณอุ๋มอิ๋มเนี่ยลองสื่อสาร ลองคุยกับคุณหมี
นะฮะเผื่อที่ทั้งสามท่านจะได้พูดคุยกับทาง
คือคุณแม่ถามอะไรก็ได้ค่ะ

คุณแม่คิดซะว่าอุ๋มอิ่มเป็นวิทยุหนึ่งเครื่อง

เป็นลำโมงให้บอกผม

อยากรู้ว่าลูกไปอยู่สบายดีไหม

แล้วหมีก็ ไม่สามารถ เขาจะร้องไห้
ไม่สามารถที่จะไปได้นาน เพราะเป็นห่วงที่บ้าน
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคุณแม่จะอยู่กับคุณพ่อ
แต่ว่าหนูเห็นภาพนะคะที่พี่หมีให้เห็นคือ
คุณแม่ส่วนใหญ่จะอยู่บ้านคนเดียวอะค่ะ
คือไม่ค่อยมีคนอยู่ในบ้านกับท่านอะ

แล้วก็เวลาที่คุณแม่มีปัญหาอะไรเนี่ย
คุณแม่ก็จะไม่พูดแล้วคุณแม่ก็จะเก็บไว้
แล้วก็คนแม่ก็จะนั่งร้องไห้คนเดียว
นั่นคือสิ่งที่หมีห่วงมาก
เพราะว่าหมียามหมีอยู่หมีได้กอดแม่
หมีได้นวดให้แม่นวดอย่างนี้นะคะ

แต่ตอนนี้หมีไม่อยู่แม่ต้องดูแลตัวเอง
เขาเรียกหนูไม่แน่ใจนะคะเหมือนเรียกไอ้ดาอะไรอย่างนี้
ไอ้ดามันทำงานนะแม่อะไรอย่างเงี้ย

แล้วแล้วณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรฮะคุณหมีเนี่ย
ถ้าให้บอกนะคะพี่หมีมีเวลาอยู่ที่เนี่ยอีกประมาณ

และถึงจะหมดหมดหมดรอบหมดอายุไขของเขา
แล้วก็จะต้องไปใน ไปจริงๆแล้วคราวเนี้ย ไปจริงๆฮะ
คือไม่สามารถจะล้างหล่อได้แล้วค่ะแม่
ถ้าตอนนี้อยากให้คุณแม่พยายามทำบุญให้มากที่สุด

เพราะว่ายามที่พี่เขาอยู่ที่เนี่ยเขาก็เป็นคนธรรมธรรโมอยู่แล้วเนาะ
เขาชอบชอบอยู่กับหลวงพ่อ

เวลาพี่หมีไปกู้ภัยเนี่ยคุณแม่จะเป็นห่วงมาก
หมีเอ้ยระวังตัวด้วยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่หมีก็บอกแม่ไม่ต้องห่วง

เป็นหลวงพ่อค่ะพี่เป็นหลวงพ่อ

สงสัยว่าทำไมถึงไปหาพระขนาดนี้
ทำไมยังจะต้องมาเจอ ชีวิตแบบนี้
ในช่วงจังหวะที่เป็นช่วงที่ดวงพี่เขาตก
ตอนนั้นเนี่ยหนูต้องบอกนะคะว่าตกจริงๆ

แล้วก็หลายๆเรื่องนะพี่ ดาที่ รู้ๆกันเนาะ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วเสร็จแล้วพอในจังหวะนั้นเนี่ย

ทำให้เขามาเก็บไปพอดีอะค่ะ
คืออันนี้เป็นเรื่องของ สิ่งเหนือธรรมชาตินะคะ

และเป็นจังหวะเดียวกับที่พี่หมีอยู่ตรงนั้นพอดี

คุณหมียังห่วงใครอยู่บ้างไหมครับ?

ก็มีหลานสาวนั่นแหละที่ เรียนอยู่ ก็ ห่วงมาก
ห่วงมากเรียกว่าเป็นหัวจิตหัวใจเลย
มีอะไรก็ดูแลตลอด

สนิทกันมาก เมื่อสองอาทิตย์ก่อนที่เขามาหากันอะ

ได้ดูแลได้เอาใจใส่กัน

สิ่งที่พี่หมีอยากบอกกับครอบครัวเลยคือว่า
เหมือนที่ทุกคนรู้แหละว่าเขาอยู่

กับเพื่อนๆมีบ้างค่ะแต่ว่า

พี่ดากลับดึกเนี่ยเขาจะเป็นห่วงอยู่แล้ว

ให้ไปรับไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นห่วง

พอเขามาอยู่ตรงเนี้ยเขารู้สึกเหมือนเขาได้

จากที่ถ้าเราเป็นมนุษย์เราต้องนอน
ใช่ไหมคะพี่มดดำเราต้องพักผ่อน

ไม่ต้องพักผ่อนแล้ว สามารถ อืมอืม
ไปหาใครก็ได้ไปหาแม่ก็ได้

ไปหาพี่จักรบุ๋มก็ได้คือไปหาเพื่อนเขาได้หมดเลย

แม่จ๋าเขาผูกพันกับหลานเขาจริงไหมแม่

อย่างที่เมื่อกี้แม่พูดว่าหลานมักจะเห็นเข ไปส่งโรงเรียนบอกก็ไป
จ้ะเห็นบ่อยเมื่อก่อนที่เสียใหม่ๆเขา
เขาบอกว่าลุงเขาจะชอบเดินเสียดเขาประจำ

มีมาสีเขาอย่างนี้
แม่สมมุติว่านี่คือลูกแม่

อยากจะบอกอะไรเขาว่าอยากให้เขาทำยังไงอยากให้
แม่ก็อยากจะถามว่าอยากให้แม่อยากได้อะไร

อยากให้แม่ทำอะไรให้หรือเปล่า

แต่ว่าพี่หมีไม่อยากให้แม่เครียด

แต่ว่าหมีบอกว่า

มันแก้เขาไม่ได้อะ
เราไปทำให้เขาเปลี่ยนไม่ได้อะแม่

เนาะแล้วก็ปล่อยวางซะ

ถ้าแม่ถามว่าแม่เป็นห่วงอะไรหมีไหม

หมีได้กินข้าวหมีได้กินทุกอย่าง

แม่ทำกับข้าวใส่บาทไปให้ค่ะ
แม่ซักกับข้าวทุกวันเหรอจ๊ะแม่ ชอบ ชอบทำอะไรเขา

ของโปรดแม่ก็จะเก็บไว้ใส่บาตรให้
คุณจักรบุ๋มแล้วครับมีอะไรจะคุยกับคุณหมี

ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ
แต่ผม ผมก็สัมผัสได้ว่า เขาจริงใจกับผมอะ
แล้วผมก็ขอบคุณที่ที่ดูแลผม
ขอบคุณที่แบบ เวลามีอะไรเราจะนัดเจอกันคุยกันแล้วก็มันจะมีแต่ความสุขตลอดเวลาที่เจอกัน
มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ ผมประทับใจมากแล้วก็มี
มี มีความสุขมาก ขอบคุณมากครับที่ดูแล
ที่ไปหาเขาที่กองถ่ายไปจริง ทำไมถึงไปเพราะอะไร? ไปจริงค่ะ
เพราะว่าพี่จักรบุ๋มเป็นคนขับรถเร็วมากค่ะ เพราะฉะนั้นพี่หมีเนี่ยเขาจะเตือนกันตลอดเวลา ถ้าเขาอยู่ด้วยเขาก็จะไปด้วยกัน
ถูกต้องไหมฮะ รีบ ใช่ครับเวลาที่ผม รีบ รีบผมเป็นคนที่ขับรถ อย่าใช้คำว่าเร็วมากครับเร็วเกินไปครับ รีบ

และตอนนั้นที่ไปเนี่ยคือไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ คือไปบ่อย เหมือนเวลาที่พอถ้ามีคนเห็นพี่หมีขอให้พี่บุ๋มรู้เลยเลยว่าเขามาเตือนบางอย่าง ที่พี่หมีบอกคือผ้าเบรกอะค่ะ ผ้าเบรกมันไม่ดีบ่อย
เปลี่ยนแล้วเพิ่ง เปลี่ยนมาสองวัน ไม่ ใช่
ไม่มีใครรู้นะ ผมไม่ได้บอกใคร

คุณดาล่ะฮะมีอะไรอยากจะบอกกับคุณหมีไหม

เขาอยากจะบอกอะไรกับน้องสาวเขาไหม
เขาพูดว่า พี่รู้ว่าดารู้ว่าดาเป็นคนเก่ง คือหมายถึงว่าตัวเราอะรู้ตัวว่าเราเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เอาตัวรอดตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าในความเป็นพี่ที่เขามีต่อพี่ดาค่ะ คือเขาก็ยังอดห่วงไม่ได้อะยังไงสำหรับเขาอะพี่ดาก็ยังเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆถักเปียอยู่ข้างๆเขาเสมอค่ะ ไม่ใช่ เป็น บ่น เวลา
เวลาดาเหนื่อยดาจะบ่นกับเขาไง แต่ดาก็จะร้องเหมือนว่าว่าเขาอะ ว่าทำไมต้องรีบไปไม่อยู่ ช่วยดา อะไรเงี้ย เออใช่ ค่ะ ใช่จะรีบไปไหนทำไมไม่ อยู่ช่วยเลย
แม่ล่ะครับ มีอะไรจะบอก ก็อยากให้เขาไปสบายมากกว่า ไม่ต้องห่วงแม่ ไปสู่ภพภูมิที่ดีที่เขา ที่เขาสร้างมาทำมาบุญ ก็ให้ไป จ้ะ ไม่ต้องห่วงแม่ ไปสู่ภพภูมิ ที่ดี ไม่ต้องห่วงค่ะแม่ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาพี่หมีจะไปเองแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็ขอนิดนึงว่าถ้าคุณแม่อยากจะทำบุญหรืออะไรให้พี่หมีมากขึ้นเนี่ยทำเลยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยว

โค้งสุดท้ายแล้วอะค่ะ ไม่ถึงเลยค่ะพี่มดดำ ไม่ถึงห้า ประมาณสี่ปีค่ะ เขาอยู่อีกห้าปี ถึง ไม่ถึงด้วย อีกกี่ปีเขาจะอยู่ให้
ที่เลยเพราะว่าอายุไขจริงๆเขาคือสี่สิบห้า
เท่าไหร่จ้ะแม่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด อะโอเคนะครับ
ก็ทั้งหมดนะฮะเป็นเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ต้องบอกนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับเรา
ไม่ได้บังคับให้ใครที่จะต้องเชื่อ

เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ

ขอบคุณมาก

เอาละครับคุณผู้ชมครับ

ที่อยากให้เราพาไปไหว้พระทำบุญที่ไหน

ของดีทีเด็ดเจ๋งแบบไหน
ก็ส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรงนะฮะ
ในมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีฮะ